คุณผู้ชมจากกรณีที่เขื่อนที่ประเทศลาว
เสียหายและทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน
ของประชาชนของสปลาวเขา
ทีมข่าวของเรานะครับก็หลังจากที่ได้ไปติดตามข่าวการประชุม
คอรมอสัญจรอยู่แถวอุบลราชธานีพอดี
ก็เดินทางไปที่ด่านพรมแดนช่องเม็ก

ไปดูเรื่องของการให้กำลังใจพี่น้องชาวสปลาว

ติดตามได้จากรายงานของคุณระพีพันธ์เรือนศรี

จังหวัดอุบลราชธานีครับเชิญครับ
ขณะนี้ที่ฉันยืนอยู่บริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนช่องเม็ก
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เป็นด่านพรมแดนที่จะข้ามไปยังแขวงจำปาศักดิ
และจังหวัดปากเซของสปปลาวนะคะ
ซึ่งจุดนี้ค่ะจะห่างจากแขวงอัตตปือ
ที่กำลังเผชิญกับน้ำท่วมหนัก
ซึ่งเป็นผลมาจากสรรเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตก

ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายพันครัวเรือนนะคะ

ถนนหลายจุดจากปากเซไปยังแขวงอัตตปือ

ชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ
และส่วนใหญ่ก็รับทราบข่าวสารที่ทางสปปลาวประสบภัยน้ำท่วมหนักค่ะ
ดังนั้นนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เลยมีการประกาศเสียงตามสายจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
บ้านเหล่าอินแปงอำเภอสิรินทร
ว่าสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์
เชิญชวนร่วมบริจาคเงินช่วยแขวงจำปาศักดิ์และอัตตปือสปปลาวนะคะ
จากเหตุน้ำท่วมหนักจนส่งผลให้สะพานเชื่อมจำปาศักดิ์และอัตตปือเนี่ยได้รับความเสียหายจนใช้การไม่ได้
ส่งผลให้ประชาชนชาวลาวนะคะได้รับความเดือดร้อนหนักทางด้านการคมนาคมและความเป็นอยู่
ขอให้ช่วยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งรวมไปถึงเงินผ่านทางอำเภอสิรินทรค่ะ
โดยช่วงเช้าวันนี้นะคะนายอำเภอสิรินทรจะเดินทางมารับบริจาคสิ่งของจากชาวบ้านในพื้นที่
ที่ต้องการช่วยเหลือชาวสปลาว บริเวณหมู่บ้านหมู่ที่สิบสามนะคะ
จึงขอให้คนไทยช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ
หลายพันคนไร้ที่อยู่อาศัยนะคะจึงส่งกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้

มีอย่างนำใจทั้งฝั่งไทยประเทศไทยมีอย่างก็ช่วยเหลือกันได้ค่ะ
น้ำใจคือมากมายอยู่แล้วนะคะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะพบว่ามีบางส่วนค่ะมารออยู่บริเวณด้านหน้าของด่านช่องเม็ก
จากการสอบถามเบื้องต้นก็ทราบนะคะว่าจะนำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ทางการลาวที่จุดนี้
ยังไม่สามารถข้ามไปให้ความช่วยเหลือในฝั่งสปลาวได้
เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากทางการลาวจึงต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด่านพรมแดนช่องเม็กนะคะ
มีรายงานนะคะว่าประมาณ แปดถึงเก้า นาฬิกาค่ะ
ในส่วนของหน่วยกู้ภัยที่จะไปให้การช่วยเหลือทางการลาวนะคะ
จะมีการเดินทางมาสมทบที่บริเวณนี้แต่อย่างไรก็ตามต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากด่านช่องเม็ก
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ